คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานช่วงเย็นเนี่ยนะคะแถวหนองจอกเนี่ยมีชาวบ้านไปพบ
ลักษณะคือเป็นเด็กทารกเพศหญิงเพิ่งคลอดมาเองค่ะ
คือหน้าตาน่ารักนะคะแล้วไปพบสุดท้ายต้องไปแจ้งตำรวจ
ตำรวจกู้ภัยลงพื้นที่ไปดูโอ้โหแม่ใจร้ายค่ะ
พาน้องมาทิ้งไว้ล่าสุดตามจับแม่วัยใสคนนี้ได้แล้วนะคะ
รู้ไหมคะว่าทำไมเอาน้องมาทิ้งเนี่ย เนี่ย ทำไม ฮะยังเด็กอยู่เลยนะ
ยังเด็กอยู่เลยก็ท้องไม่พร้อมแล้วก็กลัวว่า
ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวกลับไปบอกคุณแม่ของเธอเนี่ยเดี๋ยวคุณแม่จะด่า
ว่าเนี่ยไปท้องกับใครอะไรอย่างนี้นะคะสุดท้ายพอคลอดลูกออกมา
ก็เอาลูกมาทิ้งอะค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะเป็นเหตุการณ์พันตำรวจเอก
ศักยะแสงวันค่ะเป็นผู้กำกับสนลำผักชีนะคะ
ก็ร่วมสอบปากคำด้วย อะนามสมมุติละกัน
ชื่อว่ามณีวันนะคะอายุยี่สิบสองปีค่ะจุดที่ไปพบน้องเนี่ย
ก็คือซอยสุวินทวงสิบห้าหนองจอกกรุงเทพนะคะ
ตอนที่ไปพบน้องเนี่ยคือตอนนั้นน้องไม่สวมใส่เสื้อผ้าด้วยนะคะ
บริเวณศีรษะมีถุงพลาสติกใสคลุมหัวอยู่
กู้ภัยรีบเลยปฐมพยาบาลโดยการนี่ค่ะคุณผู้ชมดูภาพนะคะ
ให้ออกซิเจนน้องก่อนทำความสะอาดร่างกายน้อง
แล้วนำน้องไปส่งโรงพยาบาลใกล้ที่สุดเบื้องต้น
เป็นข่าวดีค่ะแพทย์ระบุบอกว่าน้องร่างกายแข็งแรงปลอดภัยดีนะคะ
จากนั้นตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด

ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามถนนหนทางต่างไล่ย้อนดูค่ะ
แล้วไปพบผู้หญิงต้องสงสัยนำตัวเด็กทารกเนี่ย
มาวางไว้ที่จุดดังกล่าวนี่แหละค่ะ
ก็เลยตามไปรวบตัวคุณแม่วัยใสท่านนี้มาได้นะคะ
คุณแม่ท่านนี้สารภาพบอกว่าใช่หนูเองเป็นแม่ของน้องน้องทารกคนนี้
เป็นแม่จริงก่อนหน้านี้คือไปคบกับแฟนนุ่ม
แล้วก็เลิกกันไปโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยตั้งคัน
แล้วปรากฏว่าที่บ้านก็ไม่ทราบเรื่องค่ะ
ช่วงเที่ยงของเมื่อวานมีอาการปวดท้องอย่างหนัก
ก็คิดว่าตัวเองปวดหนักก็เลยพยายามเบ่งอุจจาระนะคะ
แล้วสุดท้ายอุจจาระไม่ได้ออกมาทันโทษนะคะ
กลายเป็นเด็กที่ออกมาแทนตัวเองก็เลยตกใจค่ะ
ไปเอาถุงพลาสติกมาใส่ตัวเด็กแล้วรีบนำตัวเด็กไปทิ้งไว้ป่าข้างทาง
แล้วก็หลบหนีไปนะคะก็ไม่ได้ดูดำดูดีน้องเลยอะ
นั่นคือลูกในไส้นะคะเพราะเจ้าตัวบอกว่า
ตอนทิ้งเนี่ยก็ไม่ได้ตรวจสอบด้วยนะคะว่าเด็กจะเป็นจะตาย
ร้ายดียังไงนะคะแล้วก็หลบหนีไปค่ะ
ยืนยันว่าการที่ใช้ถุงพลาสติกคุมหัวน้องเนี่ย
ไม่ได้เป็นการตั้งใจฆ่าหรือว่าต้องการฆ่า
แต่ทำไปด้วยความตกใจแล้วก็กลัวว่าจะถูกแม่ด่า
ถ้าเกิดว่ารู้ว่าตัวเองตั้งท้องเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนบอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา
แต่มีการแจ้งข้อกล่าวหานะคะแจ้งข้อกล่าวหาอะไรรู้ไหม

พยายามฆ่า ข้อหาพยายาม อืม
ก็ทิ้งลูกนะ เหมือนจะฆ่าคนนะนะค่ะ ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็ข้อหาทอดทิ้งเด็กด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวก็ต้องมีการสอบปากคำคนอื่นเพิ่มเติมด้วย
ว่ารู้เห็นเป็นใจกับผู้หญิงคนนี้หรือเปล่านะคะ
ต้องมีการขยายผลนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหนองจอกกรุงเทพมหานครค่ะ